แค่นี้ก็ทำให้บรรดาแฟนเนี่ยฟินแล้วก็จิ้นไปได้อีกนานเลยค่ะ
จากเรื่องราวของคู่จิ้นคู่ฟินในวงการบันเทิง
มาต่อกันที่คู่รักที่ตอนนี้ได้เลิกรากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สำหรับคู่ของหนุ่มแอมพีรวัตรและก็สาวหยกธัญกัน
ซึ่งล่าสุดหนุ่มแอมก็ออกมาเปิดเผยว่าสภาพจิตใจตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่
และยังไม่พร้อมเปิดใจให้กับรักครั้งใหม่ค่ะ
หลังจากอดีตคู่หวานวิกหมอชิตแอมพีรวัตรและหยกธัญกัน
ปิดฉากความรักหกปีแบบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่
พระเอกหนุ่มก็ได้มาอัปเดตสภาพจิตใจโดยยืดอกรับแบบแมนเลยว่า
หัวใจยังคงบอบช้ำจากเหตุการณ์ต่างที่ท้าโถมเข้ามามากมาย
ซึ่งเจ้าตัวก็ประกาศผ่านสื่อว่าอยากวอนให้จบดราม่าเรื่องนี้สักที
อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ขอให้มันผ่านพ้นไป
เพราะสิ่งที่เจ้าตัวได้รับก็น่าจะเพียงพอแล้วค่ะ
พร้อมยืนยันเลยว่าไม่มีการติดต่อกับพีพีพัชชานางเอกรุ่นน้องอย่างที่เคยได้พูดไป
เชื่อว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่างได้เอง
ส่วนความรู้สึกกับอดีตคนรักเจ้าตัวก็ยืนยันว่า
หยกอยู่ในใจเสมอยังไม่พร้อมสำหรับการเริ่มต้นความรักในครั้งใหม่
รวมถึงยังกล่าวขอโทษครอบครัวกับสิ่งต่างที่เกิดขึ้น
ส่วนใครที่ไม่พอใจจะด่าจะว่ายังไงพระเอกหนุ่มก็ไม่ขัด
เอาตามแต่ที่จะสบายใจกันเลยค่ะ
ผมขอจบตรงนี้นะครับไม่มีอะไรจะพูดครับ
มันน่าจะจบไปแล้วครับแล้วก็ตอนนี้ผมโฟกัสงานนะครับ
ตามนั้นครับปล่อยมันจบไปเถอะนะฮะ
เอาเป็นว่าผมว่าทุกคนเจ็บช้ำกันหมดตอนนี้ผมก็ช้ำมากแล้ว

เกี่ยวครับคือเราจะไปพูดมันอีกทำไมในเมื่อมันจบไปแล้ว
จะทำจะเตรียมหรือไม่เตรียมมันเป็นเรื่องปกติ
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันจบไปแล้ว

สภาพจิตใจตอนนี้ผมก็อย่างที่บอกครับแต่งงานอยู่คนเดียว
แล้วก็ผมกลัวที่สุดคือเรื่องความรัก

ก็มันมันก็นั่นแหละครับเอาเป็นว่าไม่เป็นไร
ครับ พี่แอมค่ะหลายคนจะสงสัยว่าตอนนี้ความสัมพันธ์กับน้องพีพียังคุยกันอยู่ไหม

ผมไม่ได้หวังอะไรก็เราเป็นเพื่อนกันครับ